ต่อเรื่องของแมงกระพรุนกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ผู้ประกอบการที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานีมีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
เอาไว้เตือนภัยเรื่องของแมงกระพุนนะครับ
หลังจากล่าสุดนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ
ได้รับพิษจากแมงกระพรุนบาดเจ็บไปห้าคนครับ
ผู้ประกอบการในพื้นที่ของอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานีนะครับ
ต้องออกติดตั้งป้ายประกาศเตือนตามชายหาดครับ
แล้วก็วางน้ำส้มสายชูไว้ตามจุดต่าง
เพื่อใช้ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับ
ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บจากการสัมผัสแมงกระพรุนไปเพิ่มอีกสาม
โดยสองคนแรกก็ประสบเหตุขณะลงไปเล่นน้ำที่บริเวณอ่าวทองหลางและที่บริเวณชายหาดหน้าเกาะม้าครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนั้นเป็นชาวสวีเดนนะครับ
พิษของแมงกระพรุนขณะลงเล่นน้ำที่บริเวณอ่าวท้องในป่านตำบลบ้านใต้
หลังก่อนหน้านี้มีผู้บาดเจ็บมาแล้ว สาม คนรวมเป็นตอนนี้ก็ หก คนนะครับ
โดยกลุ่มผู้ประกอบการได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาครับเพื่อใช้แจ้งเหตุรวมทั้งคอยเตือนผู้ประกอบการด้วยกัน
โดยมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานต่างเข้ามาร่วมในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการประสานงานข้อมูลการรวมทั้งแนะนำวิธีการป้องกันเหตุแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลในเบื้องต้นต่างๆ
ขณะที่ผู้ประกอบการเรือทัวร์หรือว่าเรือนำเที่ยวเองโดยเฉพาะทัวร์ดำน้ำต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือนะครับ
โดยเรือทุกลำนั้นจะต้องมีน้ำส้มสายชูแล้วก็อุปกรณ์ในการประถมพยาบาลเบื้องต้นหากนักท่องเที่ยวประสบเหตุนะครับ
ซึ่งในระยะหลังนั้นผู้ประกอบการเองก็มีความตื่นตัวรวมทั้งชำนาญในการประถมพยาบาลเบื้องต้นมากขึ้น
ทำให้สามารถป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้รับอันตรายถึงชีวิตนั่นเองครับ
ก็เป็นข่าวที่ออกมาเตือนกันนะคะโดยเฉพาะเขามีความเชื่อว่าเวลาถูกแมงกะพรุนให้เอาทรายถูอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
ต้องใช้น้ำส้มสายชูราดเพราะว่าการที่เอาทรายไปถูจะทำให้พิษนั้นกระจายง่าย